ค่ะ ติดตามเรื่องราวบนโลกโซเชียลกันต่อดีกว่านะ
ตอนนี้นะคะยังมีอีกหลากหลายเรื่องเข้มข้นมากจริงๆ

เรื่องที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อีกหนึ่งคลิปบนสังคมออนไลน์นะคะ
มีคลิปหญิงสาวคนหนึ่งเขาไปยืนขวางหน้ารถนะคะ
แล้วก็มีคนที่อยู่ในรถถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วก็โพสต์ข้อความในเชิงว่านี่เป็น สิบแปด มงกุฎหรือเปล่า
เรื่องนี้มีการขยายต่อค่ะ
คลิปนี้ค่ะถูกแชร์ในสังคมออนไลน์นะคะ
เป็นคนขับรถสองแถวสายสวนผักคลองบัวนะคะ
เป็นหญิงสาวคนนี้แหละอายุประมาณหกสิบปี
กำลังยืนขวางหน้ารถพร้อมตะโกนว่า
ช่วยด้วยช่วยด้วยเสียงสูงประมาณนี้นะคะในคลิป
โดยผู้ถ่ายเนี่ยระบุข้อความประกอบคลิปนี้ว่า
เขาทำไปเพื่ออะไร

ดูลักษณะคล้ายกับมิจฉาชีพ
ที่มักจะมีภาพปรากฏในโซเชียล

แล้วก็แกล้งล้มไปเองในต่างประเทศเอง

เป็นลูกสาวของหญิงรายนี้นะคะ
ก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุข้อความ

คือคุณแม่ของตนซึ่งมีอาชีพ
ขับรถสองแถว เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ได้ขับรถเฉียวชนกับสองแถว
คู่กรณีก็คือคนที่อัดคลิปนี้

รถแม่มีผู้โดยสารนั่งอยู่

ขอเคลียร์หน่อย ขอเคลียร์กันวันหลัง เรื่องนี้ต้องมาว่ากัน ถัดมาหนึ่ง
วันนี้คือวันอาทิตย์ได้เจอรถคู่กรณีเลยจะขอคุยเรื่องประกัน
แต่คู่กรณีไม่ลงมาคุยด้วยนะคะคุณแม่ก็เลยเดินไปขวาง
ให้คู่กรณีขับไปแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่เห็นอย่างในคลิป
แล้วก็ตอนหลังเนี่ยที่หลายคนสังเกตอ้าวทำไมอยู่ๆล้มไปแบบนั้น
อาจจะไปเชื่อมโยงกับความเป็นสิบแปดมงกุฎอะไรแบบนี้นะคะ
สาเหตุที่ล้มเนี่ยหญิงสาวที่บอกว่าเป็นลูกสาวบอกว่าเกิดจากขาสั่นไม่มีแรง
เนื่องจากความตื่นเต้นไม่ใช่ สิบแปด มงกุฎแต่อย่างใดนะคะ
นอกจากนี้ลูกสาวเนี่ยยังระบุด้วยว่าสังคมไม่ยุติธรรมที่ตัดสินคนเพียงคลิปสั้นๆไม่ถึงนาที
ตอนนี้คุณแม่เสียใจมากนะคะจนไม่อยากอยู่แถวบ้าน
หากแม่คิดมากจนล้มป่วยหรือคิดสั้นขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ
แล้วก็คนที่เม้นด่าเสียหายหายก็ใช้ชีวิตปกติ แต่คนที่โดนด่าจะใช้ชีวิตต่ออย่างไร
ไม่เคยคิดเลยว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้กับคนในครอบครัวเจ็บปวดนะ
นี่เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะที่คล้ายๆกับเหตุการณ์ที่เพิ่งเป็นคลิปที่เรารณรงค์กันไป
ที่เพิ่งอ่านข่าวรายงานข่าวไปชายคนหนึ่งที่มีรูที่รองเท้า
แล้วก็คนไปเหมาว่านี่เป็นกล้องรูเข็มแล้วเขาใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก
เหตุการณ์นี้ก็คล้ายกันนะคะคนตัดสินภายในเวลาอันสั้นมากจริง
แต่คนที่โดนเนี่ยเจ็บปวดนะคะส่งผลกระทบต่อชีวิตเขายาวนะคะ

เพราะว่าบางทีเราเห็นแค่คลิปสั้นเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้มันคืออะไร

แล้วก็การวิจารณ์ในโลกโซเทียลบางทีใช้คำที่ค่อนข้างรุนแรง

เจ้าของคลิปคนที่อยู่ในภาพหรือว่าญาติพี่น้องคนใกล้ชิดเห็นแล้วมัน

มันทำใจลำบากอ่านคอมเมนต์
แบบนี้หลายครั้งแล้วสำหรับกรณีคลิปแรกที่หลุดออกมา
ดูเหมือนฝ่ายคนที่หนึ่งเป็นคนผิดคนที่สองเป็นคนถูก
แต่ปรากฏมีคลิปแฉกลับมาจริงแล้วคนที่สองเป็นคนผิด

แบบนี้มีเยอะมากเพราะฉะนั้นสามนาทีเอ้ยสามวินาทีห้าวิ

ใช่และที่สำคัญเวลามีกระแสเหมือน

มีคนเปิดประเด็นไปนิดนึงแล้วคนก็เหมือน

ตาเหมือนเป็นสุมเพลิงมีเชื้อเพลิงปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บกระเพือ
แล้วยิ่ง ไปเป็นเรื่องใหญ่นะคะเพราะฉะนั้น ค่ะ
ฝากด้วยคุณผู้ชมมันกระทบถึงจิตใจจริงนะคะ
คิดก่อนที่จะโพสต์คิดก่อนที่จะเป็น

แฮชแท็กเม้นได้แต่อย่าแรง

ด่าได้แต่อย่าแรง แต่อย่าแรงอนุญาตให้ด่าได้แต่อย่าแรง